เราเริ่มต้นกันที่ปมปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ล่าสุดค่ะอธิการบดีคนใหม่ของมหาวิทยาลัยอสัมชัญนั้นก็พยายามที่จะ
เข้าไปในมหาวิทยาลัยในช่วงสิบโมงที่ผ่านมา
แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้นะคะที่สำคัญเกิดเหตุการณ์ความชุลมุนเกิดขึ้นด้วย
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเชิญค่ะ

สถานการณ์ความขัดแย้งภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัน
ในขณะนี้ยังคงตึงเครียดค่ะหลังจากที่นายสุธิพรอธิการบดี
มหาวิทยาลัยอสัมชันคนปัจจุบันพยายามที่จะพังรั้วประตูทางฝั่งนี้
เข้าไปด้านในเพื่อที่จะเข้าไปทำงาน
แต่ถูกขัดขวางจากเจ้าหน้าที่ค่ะเดี๋ยวเราจะนำคุณผู้ชมนะคะ
ย้อนกลับไปดูเหตุชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นในช่วงสายของวันนี้ค่ะ
เมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกานะคะที่ผ่านมาค่ะ
เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้นนะคะภายในประตูด้านข้างของมหาวิทยาลัยอสัมชัญค่ะ
โดยนายสุธิพรปฐุมเทวาพิบาลอธิการบดีคนใหม่ของมหาวิทยาลัยอสัมชัญ
ได้ที่ได้รับตำแหน่งนะคะแต่งตั้งจากสภามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนั้น
ได้พยายามที่จะเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยโดยได้นำเครื่องตัดเหล็กมาตัดโซ่ที่คล้องประตูไว้
ซึ่งรอปภที่อยู่ด้านในนั้น
มีการฉีดน้ำขัดขวางตลอดเวลาเหตุการณ์เริ่มชุนละมุนขึ้นค่ะ
ทางฝั่งของนายสุธิพรเองมีการตะโกนว่า
ทางด้านฝั่งในนะคะขัดขวางคำสั่งของศาล
ที่ได้นำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่นี่ด้วย
หลังจากที่สามารถตัดโซ่ได้แล้วนะคะ
แต่ทางรอปภด้านในค่ะก็ยังคงมีการขัดขวาง
ไม่ให้เปิดประตูเข้าไปโดยการดึงรั้งประตูไว้
ขณะที่ทางฝ่ายของนายสุธิพรเองก็พยายามที่จะเปิดประตู

เพื่อเปิดทางให้คนสามารถเข้าไปได้ค่ะ
จึงเกิดการดึงรั้งประตูกันสักครู่หนึ่งนะคะ
ก่อนที่ทางฝั่งของนายสุธิพรเองจะพยายามตัดรั้วเหล็กประตู
ทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในรั้วนั้น
ใช้ถังดับเพลิงฉีดสกัดเครื่องตัดเหล็ก
และทีมของนายสุธิพรเองก็ล่าถอย
เนื่องจากสำลักเคมีดับเพลิงค่ะ
ด้านของนายสุธิพรเองหลังจากมีการเดินสำรวจรอบ
มหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังเกิดเหตุชุลมูลขึ้นนั้นก็ยังคงยืนยันค่ะ
ว่าจะพยายามหาทางเข้าไปให้ได้ภายในวันนี้
และเชื่อมั่นว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะสามารถเข้าไปเริ่มทำงานได้
เพื่อที่จะเตรียมวางแผนการเรียนการสอน
ที่จะเปิดเทอมในปีใหม่ที่จะถึงนี้
ส่วนในเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารนะคะ
ก็ได้มีการเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อย

เพื่อไม่ให้เกิดความชุลมุนวุ่นวาย
และให้เกิดความเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
และสำหรับในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลความเรียบร้อย
ในพื้นที่เพิ่มเติมอีกแต่ยังไม่ทราบจำนวน

เพื่อแจ้งความเพิ่มเติมหลังจากที่ได้นำหมายสารนั้น
มาแสดงในพื้นที่แต่ทางด้านของเจ้าหน้าที่
รอปภด้านในของมหาวิทยาลัยยังคงขัดขวาง
ไม่ให้เข้าไปทำงานค่ะ
ก็ยังคงรายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ชม
ได้รับชมกันสำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น

ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตหัวหมากค่ะ